ดูเรื่องนี้กันบ้างช่วงกลางดึก
ถ้าเห็นสุนัขพากันเห่าหอนแล้วไปกองกันอยู่ข้างถนน
บางทีคุณอาจจะเจอสิ่งนี้ครับ

โอ้โห
คนที่เขาถ่ายไว้ได้นะเขาขับรถผ่านมาแถวนั้นพอดี
แล้วมันเจอกับงูเหลือมขนาดยาวถึงสี่เมตรครับ

เห็นสุนัขครับเขาเอกใจแล้วสุนัขหลายตัวสามสี่ตัว
มา เหมือนกับว่ามายืนต้อนรับอยู่ข้างทางแล้วก็เห่า

มันเห่าฮู้ฮู้ฮู้ฮู้

มันเห่าเพราะมันเฮ้ยมันมาได้ยังไงมันแปลกใจ

จะไปเห่าดีใจงูทำไมอะ
แล้วดูสิครับเจ้างูตัวนี้มันยาวใหญ่

ความยาวมันเท่าไหร่ถ้ากะด้วยสายตานะ

ดิฉันคิดว่าแบบเกือบห้าแน่นอน
เนี่ยครับแล้วไม่ชัวร์จริงนะ
ว่าที่มันโป่งพองอยู่ในตัวมัน

ดูสิมันโป่งมันดูแบบ อ้วนอวบอะ
มันเพิ่งทำการเขมือบอะไรไปหรือเปล่า

ไม่รู้อะแล้วสุนัขเงียบไปยัง

ไอ้ที่สุนัขมันเห่ามันเห่าเรียกเพื่อน
ที่อยู่ในท้องของเจ้างูเห่าหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่งูเห่างูเหลือม
เพื่อนเพื่อนออกมาเพื่อน เพื่อนบอกออกไม่ได้

เอาจริงนะมันอาจจะเหมือบหมาก็ได้
พูดตรงตัวใหญ่มันกินอะไรก็ได้
เพราะฉะนั้นถ้ามีสัตว์เลี้ยงต้องดูแลกันให้ดีนะ
ที่เอาคลิปนี้มาลงเตือนภัยกันนะครับ

ใช่มันเลื้อยข้ามฝั่งแล้วเข้าไปอีกบ้านหนึ่งทำไงใช่ไหม